ตกวันออกสลากกินแบ่งกันหน่อย
เมื่อวานนี้เชื่อว่าหลายคนได้เฮ

พวบเลย หลายคนเลยอะ

แต่บอกเลยว่ามาดูคนปังกันก่อนดีกว่านะคะ

งวดต่อไปปังไม่ไหว
ปังมาหลายงวดติดแล้วจ้ะแม่

ลูกชายให้โชค

คุณแม่เขาเรียกเองเลยนะคะว่าเจ้าพ่อจอมทัพ
น้องจอมทัพลูกชายเขาเนี่ยรสมากคุณผู้ชม
วันนี้ฟาดไปเลยค่ะรางวัลที่สี่กับรางวัลเลขท้ายสองตัว

อ๋อมบอกว่าวินาทีสุดท้ายก่อนลอตเตอรี่จะออก
เอาจริงเขาก็ไม่ได้คิดว่าจะซื้ออะไรนะงวดนี้
แม่อ๋อมเนี่ยกำลังไปทำงานรถติดไฟแดงคุณผู้ชม
ปกติตามแยกเขามาขายพวงมาลัยใช่ไหมแต่ แยกที่แม่อ๋อมเจอเนี่ย ใช่
เขาหอบลอตเตอรี่มาขาย แล้วก็พอดิบพอดีแม่อ๋อมก็เปิดกระจกว่า
จะช่วยเขาซื้อหน่อยแต่ก็ไม่ได้มีเลขในใจหรอก
ก็ให้ลูกชายนี่แหละหยิบมาหน่อยแล้วความเด็กคุณผู้ชมเขาก็ไม่หยิบใบสองใบไง
เขาก็หยิบมากำมืออย่างนี้คว้ามานะคะก็ได้เลขตามที่ขึ้นอยู่หน้าจอค่ะ
รับไปหน่อนะคะรางวัลเลขท้ายสี่ รางวัลที่สี่ สี่หมื่นบาทนะคะ
แล้วก็สองตัวท้ายอีกหนึ่งใบได้ไปทั้งหมด สี่หมื่นสองพัน บาท
ยินดีด้วยค่ะ นะคนมันจะถูกอะ
ใช่ค่ะไม่ธรรมดานะคุณผู้ชม
ส่วนคนนี้ต้องมาต้องพูดถึงเขาทุกงวดค่ะเจ้าพ่อมนต์สิทธิ์
วันนี้แหมยิ้มหวานใช่ไหมแสดงว่าต้องมีอะไรดีนะคุณผู้ชม
เอาจริงก่อนหน้านี้พี่แกยิ้มแห้งพูดตรง
งวดนี้ล้างอาถรรพ์ชวดสี่งวดติดได้สำเร็จนะ
เพราะว่าเมื่อวานนี้พี่มนต์สิทธิ์ยิ้มออกค่ะ
พร้อมกับโชว์รางวัลถูกลอตเตอรี่เลขท้ายสองตัวสามใบ
ได้มาหกพันแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราไม่ได้ถามว่าคุณพี่เขาลงทุนไปเท่า
ปกติเขาลงทุนเยอะนะอย่าลืม
คุณผู้ชมแต่ว่าที่เจ็บหนักกว่าใครค่ะยกให้เลยค่ะ
แม่ฮายอะอะอะอะ
ภาพร ทำไมพูดไม่ค่อยออก มันยังไงคะ เจ็บหนักแทนแม่ฮายมากคุณผู้ชมนะคะ
คุณผู้ชมเป็นปึกในมือของคุณแม่พี่ฮายนี่แหละค่ะ
คือเยอะจริงฉันตกใจเลยอะ

พี่ฮาย เหมามาขนาดนี้เลยเหรอคะเห็นแล้วก็ปวดใจค่ะ
เพราะว่าถูกกินเรียบค่ะ

เพราะว่าเลขท้ายที่ออกสองเก้าเนี่ย
มันเลขวันเกิดของพี่ฮายเอง

พี่ฮายเกิดวันที่ยี่สิบเก้ากรกฎาคม
แม่เสียดายจังเสียดายตา
แม่ดุหรือเปล่าไม่รู้นะเป็นไงบ้าง

แล้วหนูจะต้องทำยังไงนะแม่

ไม่รู้จะคำนวณเป็นเงินเท่าไหร่เลย

สลากมันขายใบละแปดสิบนี่ก็หลายตังค์อยู่นะ

คุณผู้ชมก็ทุกครั้งเราก็เน้นย้ำตลอดนะคะว่า

นี่ไม่ได้บอกคุณผู้ชมอย่างเดียวนะคะบอกตัวดิฉันเองด้วย